เส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลิกขจายวันนี้
เราจะมาวิเคราะห์กันเรื่องของข้อเสนอของ
คณะกรรมธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการเมือง
สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศนะครับ
ที่ให้มีการออกกฎหมายรอการกำหนดโทษ
เพื่อแก้ไขปัญหาการชุมนุมทางการเมือง
เนื่องจากว่ามีหลายเสียงคัดค้านออกมาเหมือนกันนะครับ

มีคนบอกว่าทุกปัญหามีทางออก
แต่ว่าเรื่องที่กำลังเป็นข่าวอยู่นี้
ต้องบอกว่าทุกทางออกมีปัญหาครับ
มีข้อเสนอเรื่องที่พยายามจะให้มีความปรองดอง
ตั้งแต่จะออกกฎหมายนิรโทษกรรมรัฐบาลที่แล้ว
อ้าวสปชคราวที่แล้วดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์
เป็นประธานกรรมธิการว่าด้วยเรื่องนี้
ก็บอกว่าถ้าคดีทางการเมืองยังคาราคาซังอยู่อย่างนี้
ไม่มีทางที่สังคมการเมืองจะปรองดองกันได้
เลือกตั้งกลับมาใหม่ก็มาตีกันอีก
มาแบ่งสีกันอีกมาเดินขบวนกันอีกมาชุมนุมกันอีกมาคัดค้านกันอีก
ประเทศก็ติดลมความขัดแย้งอยู่ตรงนี้
ฉะนั้นในชุดของอาจารย์อเนกเนี่ยเสนอแนะออกมาเป็นกฎหมาย
ว่าถ้าจะให้มีการปรองดองต้องออกกฎหมายฉบับนั้นฉบับนี้
แล้วให้มีองค์กรองค์กรหนึ่งขึ้นมา
เพื่อจะควบคุมกำกับให้รัฐบาลที่มาเป็นรัฐบาลใหม่ ต้องเดินตามนั้น
นี่ว่ากันถึงขนาดนั้น
พอชุดอาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์สปช หมดไป

ข้อเสนอของอาจารย์เสรีสุวรรณภานนท์ ไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกครับ
แต่แขนงมาจากเรื่องนี้แหละ ด้วยวัตถุประสงค์อย่างเดียวกันนี่แหละ
ต้องการที่จะให้มีการปลองดอง
แล้วถ้าจะปรองดองได้
เอาคนไปอยู่ในคุกในตารางกันหมดแล้วจะปลองดองกันยังไง
จึงเรียกว่าเป็นการเสนอที่เรียกว่า
กฎหมายรอการกำหนดโทษนี่วัตถุประสงค์
ทีนี้ใครบ้างล่ะที่จะอยู่ในข่ายต้องกำหนดโทษ

แล้วจะเข้าใจว่า คนที่จะอยู่ในข่ายกำหนดโทษเนี่ย
เป็นคดีทางการเมืองที่ยังไม่ฟ้องคดีต่อสาร
คดีอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีคดีที่สารพิจารณาแล้วพิพากษาแล้ว
ทีนี้ ในคดีที่อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีเนี่ย
ไม่ว่าอยู่ในชั้นศาลไหน
ก่อนคดีถึงที่สุดถ้าหากจำเลยให้การรับสารภาพ
ขีดเส้นใต้ตรงนี้นะหากจำเลยรับสารภาพในวันที่มีการยื่นคดีต่อศาล
หรือในระหว่างการพิจารณาคดีของศาลให้ศาลที่พิจารณาคดีนั้น
ให้มีคำพิพากษาให้รอกำหนดโทษได้แล้วปล่อยตัวจำเลยในวันรุ่งขึ้น
นี่ ทีนี้ถามว่า จำเลยที่ศาลมีคำพิพากษาให้รอกำหนดโทษดังกล่าวเนี่ย
มีข้อห้ามอะไรบ้าง ดูดูดูกราฟิกแผ่นต่อไป
จำเลยที่สารมีคำพิพากษา ให้รอการกำหนดโทษเนี่ย
เขาห้ามต่อไปนี้หนึ่ง ห้ามไปชุมนุมทางการเมือง
สองห้ามยั่วยุหรือกระทำการใดที่ก่อให้เกิดความแตกแยกของคนในชาติ
สาม ห้ามกระทำการใดๆที่อาจจะก่อให้เกิดความไม่สงบไม่เรียบร้อย

ความผิดใดในทางอาญาโดยเจตนา ห้ามกระทำใดๆตามที่ศาลกำหนด
และก็ข้อสุดท้ายอ้าวห้ามกระทำการใดๆที่เป็นคำรับรองไว้กับศาล
แล้วยังไงต่อ ภายในระยะเวลาสิบปี นับแต่ที่ศาลรอกำหนดโทษไว้เนี่ย
หากจำเลยกระทำการฝ่าฝืน ให้ศาลเรียกตัวจำเลยผู้นั้นมาพิพากษา
และกำหนดลงโทษทางอาญาทันที แล้วไม่รอลงกายาด้วย
ทีนี้ข้อสำคัญอยู่ตรงนี้ ในระหว่างการรอกำหนดโทษเนี่ย
ห้ามจำเลยผู้นั้นยุ่งเกี่ยวทางการเมืองห้ามผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ส่วนคดีที่ยังไม่มีการฟ้องร้องต่อศาล ถ้าหากผู้ถูกกล่าวหาต้องการได้รับสิทธิ
เช่นเดียวตามข้อสี่ให้ผู้ถูกกล่าวหานั้นมาติดต่อขอมอบตัว
พร้อมให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา นี่ ฉะนั้น ประเด็นนี้จะต้องดูรายละเอียด
ให้ดีครับว่า คดีที่ศาลได้มีคำพิพากษาถึงที่สุด
ให้มีการลงโทษจำคุกไปแล้วเนี่ยทำยังไง เขาบอกว่าให้จำเลยยื่นคำร้องต่อศาล
เพื่อขอให้การรับสารภาพในระหว่างการลงโทษนั้น ถ้าหากมีโทษจำคุกคงเหลืออีกเท่า
ไรให้สารมีคำพิพากษาเพิ่มเติมปล่อยตัวจำเลยดังกล่าวออกไปทันที
สิ้นเสียงของอาจารย์เสรีสุวรรณภานนท์ วันนี้หนังสือพิมพ์หลายฉบับ
ก็หยิบเรื่องนี้มาพาดหัวเอาท่านดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์
แล้วจะเห็นบรรยากาศเป็นยังไง
ไทยรัฐบอกว่าทำไมต้องสารภาพ
จตุพรโต้ไม่เล่นด้วยกับเสรี
เอาถัดมาอีกฉบับหนึ่ง
นี่ไทยโพสต์ขวางรอกำหนดโทษ
กลุ่มการเมืองปากแข็งขอตายดาบหน้า
เอาถัดมาก็ไปดูนี่ ของข่าวสด
เอาดูมา อ่าไม่เป็นไรเอาดูแค่สองฉบับ

เหตุผลที่ใครต่อใครว่ายังไง
ขอดูที่ของคุณจตุพร
แกนนำนปชเพราะเขาก็มีคดีคาราคาซังอยู่เยอะ
นปชเนี่ย คุณจตุพรบอกว่า
ไม่เห็นด้วยกับความคิดของคุณเสรีที่มีแนวคิดเสนอนี้
ซึ่งต้องสารภาพรับผิดก่อน
พวกเขาพวกเราไม่ได้ทำผิดอะไร

ฉะนั้นขอต่อสู้ในชั้นศาลตามเดิม
ความเห็นของคุณเสรีดูเหมือนทำให้การต่อสู้เพื่อประชาชนตามอุดมการ
ตามความเชื่อกลายเป็นสิ่งตลก

การชูประเด็นเช่นนี้ขึ้นมาราวกับต้องการเสี่ยมให้เกิดปัญหาขึ้นกับประชาชน
จึงแสดงถึงเจตนาไม่สุจริต

เขาคิดใหญ่กว่าเขาคงไม่ทำเรื่องกระจอกแค่นี้กปปสเมื่อบอกว่าไม่ผิดก็ต้องต่อสู้คดีเข้าสู่ศาลอย่างเสมอภาคและเชื่อว่านายสนธิลิ้มทอง
สุเทพเทือกสุบรรณก็คงไม่รับเหมือนกัน ถ้าหากเขารับเขาก็ฆ่าตัวตายทางการเมือง
นี่ เอาถัดมา กลุ่มใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งกปปสกปปสนี่นักข่าวตามคุณสุเทพไม่เจอ
แต่ไปเจอคุณเอกณัฐพร้อมพันธ์โฆษก คุณเอกณัฐว่าอย่างนี้
บอกว่า คุณเอกนัฏบอกว่า แกนนำกปปสไม่ร้องขอให้มีการล้างผิดในรูปแบบใดๆทั้งสิ้น
ทุกอย่างที่ทำไปแล้วตัดสินใจดีแล้วผิดเป็นผิดถูกเป็นถูก
อย่างไรก็ตามการปรองดองคงไม่มีใครปฏิเสธ
แต่ไม่ควรเอามาเหมารวมกับการนิรโทษกรรม

ปัดเนี่ย ปล่อยคุณวัชระ เพชรทองออกมา
หรือคุณวัชละอาจจะออกมาเองจะในนามพักหรือไม่ไม่รู้
แต่คุณวัชระบอกว่า ต้องถามคุณเสรีตรง
ว่ารับใบสั่งใครมาหรือเปล่า
คนนี้ในจอเนี่ยคุณวัชละเพชรทอง
กรรมธิการมีนอมินีของใครนั่งอยู่กี่คน
โยนหินถามทางของนายเสรีเพื่อประโยชน์ของใคร
นายเสรีเป็นทนายความอาวุโสมานาน
มีโจรที่ไหนรับว่าเป็นโจรบ้าง
ขนาดสารพิพากษาลงโทษตามพยานหลักฐานชัดเจน
ก็ยังอ้างว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์
ถัดจากคุณวัชระ คนนี้สนับสนุนครับ
คุณกษิต ภิรมย์ แกนนำกปปสคนหนึ่งเหมือนกัน
แต่อดีตเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศสมัยประชาธิปัตย์
คือคุณกษิตเนี่ย บอกว่าต้องไปถามทุกฝ่ายในสังคม
รวมทั้งญาติของเหยื่อที่เสียชีวิต ว่าจะให้อภัยกันไหม
แล้วทำใจลืมอดีตได้ไหม
ถ้าหากทำได้ก็เดินหน้าปรองดองหามาตรการเยียวยา
แต่ในทางกลับกันถ้าหากสังคมไม่ยอมรับก็ไม่รู้จะทำยังไง
คงปล่อยให้ปัญหาในอดีตก่อกินกันต่อไปจนไม่จบสิ้น
คนสำคัญก็คือรองประธานสปทคุณอลงกรพลบุตร
บอกสั้นบอกว่ายังไม่ได้พิจารณาหารือมติที่ว่านี้
ยังอยู่ในชั้นของกรรมธิการก็คือว่า สภา ปฏิรูปขับเคลื่อนประเทศ
ยังยังไม่ได้บอกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย

รัฐบาลว่ายังไงเมื่อกี้ฟังเสียงอาจารย์วิษณุก็พอจะรู้แล้วล่ะครับว่ารัฐบาลคิดยังไง
แต่ว่าวิปของสามฝ่ายคือรัฐมนตรีสุวพันธ์ตันยุวัฒนะ
บอกว่าเรื่องดังกล่าวยังไม่เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของวิปสามฝ่าย
เนื่องจากอยู่ในชั้นของกรรมาธิการด้านการเมือง ยังไม่ได้ผ่านความเห็นชอบของที่ประชุมสปทและยังไม่ทราบว่าสปทจะดำเนินการยังไง
ท่านผู้ฟังเห็นความคิดความเห็นของแต่ละฝ่ายไหมครับว่าเขาคิดยังไง
ฉะนั้นแนวความคิดของคุณเสรีสุวรรณภานนท์และคณะ ต้องดูต่อว่าจะทะลุไหม
แต่ว่าถ้าดูเผินอย่างนี้ยากครับ เพราะว่าขนาดคนที่เขามีส่วนได้ส่วนเสียเอง
นปช กปปส พรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์ก็เป็นคนหนึ่งที่บอกว่าต้องคดีอยู่เหมือนกันมีสิทธิ์จะถูกติดคุกเหมือนกัน
แต่คุณอภิษฎบอกว่าให้คดีจบไปก่อนส่วนจะบรรเทาโทษกันยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อันนี้ก็เชื่อได้เลยว่าแนวความคิดของกรรมธิการชุดที่คุณเสรี
สุวรรณภานนท์ในที่สุดก็จะไม่มีใครเอาด้วย คำถามที่คนอยาก
รู้ก็คือว่าแล้วจะเดินหน้าปรองดองกันยังไง ถ้าอยู่ในสภาพ
อย่างนี้จะเดินหน้าปรองดองกันยังไง ไม่มีใครปฏิเสธหรอกครับ
ว่าบ้านเมืองที่ผ่านมามันติดลมความขัดแย้ง เรื่องเศรษฐกิจเมื่อ
วันนี้ตัวเลขเศรษฐกิจออกมา เผลอๆเราจะโตได้ประมาณสามกว่า
นิดไม่ถึง สามจุดห้า อย่างที่คาดคิดกันหรอกครับ แล้วไปดูต่าง
ประเทศเวียดนามพม่าลาว เศรษฐกิจเขาโตขยับตัวเลขสูงกว่าเรา
ทั้งสิ้น มันเกิดขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยล่ะครับใน
ช่วงที่ผ่านมาเรื่องเดียวเท่านั้นแหละเราติดลมความขัดแย้งพอ
จะยกขาออกมาจากลมความขัดแย้งจากโครนของความขัดแย้งก็
ไม่มีใครเห็นด้วย ไม่รู้จะว่ายังไง ทุกปัญหามีทางออกแต่
บ้านเราทุกทางออกมีปัญหาจริงๆครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ ครับ นี่ ค่ะ
คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ต้องรับ
ฟังจากรอบด้านเพื่อให้เกิดความปรองดองอย่างแท้จริงถูกต้องไหมฮะ ครับก็ก็ก็รอดูแต่ครับ
แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมา ผมคะเนไม่ผิดหรอกครับ ไปไม่รอด ครับอะ ค่ะ